เอ้าเรายังตามกันต่อสำหรับเรื่องของเหล็กไหล
คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าหมกมุ่นหรืออะไรนะแต่เหล็กไหลมันเป็นความเชื่อที่อยู่กับคนไทยมาช้านานแล้วจริง
ใช่หลายคนบอกว่าเขาเชื่อจริงนะคะแล้วเป็นความเชื่อที่อยู่กับคนไทยมาเป็นร้อยร้อยปี
หลักร้อยปีเลยนะ ใช่ค่ะคือบางคนบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่เราก็มองว่าถ้าไม่เชื่อ
เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันดูว่าตกลงมันเป็นยังไงคุณวิมลวันธรรมพักดี
ยังคงตามต่อนะคะวันนี้ค่ะไปเจอกับนายโอ๊คนะคะ
วัยสามสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดกระบี่เป็นเจ้าของเหล็กไหลไพรดำ
เขาบอกว่าเขาได้มาจากญาติผู้ใหญ่ประมาณสามปีกว่าแล้วนี่นี่
อันนี้แหละค่ะเหล็กไหลไพรดำที่เขาบอกนะ
เขาบอกว่าเคยเอาไปทดสอบด้วยคือพุทธคุณเขาเรียกว่าพุทธคุณใช่ไหมคะ
ของเหล็กไหลคือแคล้วคลาดปลอดภัยยิงใหม่เข่าฟันใหม่เข่าอะไรแบบนี้
เขาบอกเขาเคยเอาไปทดสอบด้วยการยิงปืนปรากฏว่าปืนเนี่ยยิงไม่ออกถึงสามนัด
นะว่าไม่ได้ยิงใส่คนนะไม่ใช่ว่าให้คนถือเหล็กไหลแล้วก็ยิงใส่
ยิงเปลงปืนใส่คนแบบนั้นไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าอะเดี๋ยวลองดู
อะลองไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าเหล็กไหลที่มีวันนี้เอามาทดสอบเนี่ย
เหล็กไหลไพรดำกับเหล็กไหลปีกแมลงทับนะคะ
โกยังกำลังจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการทดสอบนะคะ
ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของการลบหลู่นะคะแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์

เมื่อสักครู่เป็นไร เนี่ยค่ะก็คนที่เราสอบเนี่ยที่ที่เห็นผูกผ้าขาวม้า
เป็นคนทดสอบยิงเหล็กไหลปีกแมลงทับ
เขาบอกว่าตอนยิงคือยิงไม่ออกเหมือนปืนมันขัดลำกล้อง

จังหวะที่เหมือนเขาจะยิงเนี่ย

ขอดูตอนจังหวะยิงหน่อยได้ไหมคะ
จังหวะเมื่อกี้ที่เขาทดสอบยิงอันนี้เนี่ยอะ
ไม่รู้ตื่นเต้นตื่นกล้องหรือเปล่า

แล้วมีจังหวะตอนที่เขาจะเนี่ยทดสอบยิงเนี่ยเดินมาแล้ว
จังหวะที่เขาเนี่ยชูปืนเล็งปืนเหมือนจะยิง
คุณผู้ชมดูดีจะเห็นเป็นอะไรสีดำร่วงลงมาที่พื้น
มุมนี้เห็นไหมอ่าเดี๋ยวดูนะ
ก็ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรือว่าอาจจะไม่คุ้นปืนไหมหรือยังไงนะคะ
แต่ปรากฏว่าพอเราลองให้ผู้ทดสอบอีกคนนึง
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงก็ยิงออกทั้งสามนัดนะคะ
ยิงลั่นทั้งสามนัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู
ตัวของเหล็กไหลนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่

เหล็กไหลก็ยังคงอยู่สภาพอยู่เช่นเดิมนะคะ
จะเห็นว่าอันหนึ่งเนี่ยมีการแตกหักอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะถอดให้ดู
จะเห็นว่ามีรูกระสุนอยู่ โดนนะคะที่เขา

เหล็กไหล ยังคงสภาพเดิมทุกอย่างนะคะแต่ว่ามีหนึ่งชิ้นที่มีการแตกหักก่อน
หน้านี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบเหล็กไหลอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่เจ้าของผู้ที่
ครอบครองระบุว่า เคยทดสอบยิงก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่า
กระสุนนั้นด้านแล้วก็ มีมีที่ไม่สามารถที่จะยิงออกได้นะคะ สามเม็ดนะคะ
ค่ะ เหล็กไหลนะคะ เหล็กไหลนะคะ ไปใส่เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวไปอย่าเพิ่งตัวนี้อย่าเพิ่งแตะนะ
กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนของการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ทดสอบยิงทั้งหมดสามนัดนะคะ
แตกหักมีชิ้นส่วนบางส่วนนั้นกระเด็นหายไปด้วยนะคะ
มันคือมันไม่ไม่พร้อมใช้งาน
ลูกมันจะไม่กั้งออกมาแบบนี้
ครับเฉพาะนัดแรกที่ไม่ออกก็คือจุดสามแปด
แต่ของผมออกหมดเหมือนกันแบบนี้แต่ไม่โดนวันนั้น
นี่ค่ะก็สรุปว่ารอบแรกเนี่ย
แม้ว่าจะยิงไม่ออกทั้งสามนัดโดยโกยัน
แต่ว่าลองให้ผู้ทดสอบอีกคนนึงยิง

ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลปีกแมลงทัพหรือว่าเหล็กไหลไพรดำนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่คุณวิมลวันไปหยิบมาดูก็คือโดนเหล็กไหลแตกด้วย
เราก็เลยไปถามเจ้าของเหล็กไหลคือคุณโอ๊คอีกทีนึงว่า

คือปืนก็ลั่นออกมาสามนัดครบเลยนะ
แถมโดนเหล็กไหลส่วนหนึ่งกระเด็นหายส่วนหนึ่งแตกด้วย

คุณโอ๊คบอกว่าเออผมไม่ได้กังวลใจนะที่ปืนยิงออกหรือว่าจะยิงโดนเหล็กไหลอะไรก็ตาม
เพราะพุทธคุณเนี่ยมันจะปรากฏเมื่อผู้ครอบครองเชื่อและศรัทธา
อย่างตัวของผมเองเนี่ยตอนได้เหล็กไหลมาก็เอาไปไว้เก็บไว้ในตู้เลยไม่ได้หยิบออกมาดู
ก็ขอย้ำแล้วกันว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใครเชื่อก็เชื่อใครศรัทธาก็ศรัทธาใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
พอดีว่าผมสะสมพระเครื่องเยอะครับแล้วก็เขาเห็นว่าผมชอบก็เลยให้มา
แต่ว่าผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
เพราะว่าผมจะสะสมแต่พระเครื่องเท่านั้นพวกไอ้อย่างนี้มันจะออกไปทางแนวแบบว่าหลอกลวงครับ
เพราะดูตามข่าวอะไรก็เลยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แต่ว่ามีไปลองยิงครั้งแรกคือผมไม่ได้ไปเองครับ
ครั้งนี้ก็เลยแบบลองยิงให้พิสูจน์ให้รู้ไปเลย ดีกว่าครับ
เฉยๆครับเพราะว่าผมเชื่อหลักวิทยาศาสตร์มากกว่าสิ่งพวกนี้อยู่แล้วครับส่วนในเรื่องพระเครื่องที่ผมสะสมเนี่ยมาจากความศรัทธามากกว่าครับ ไม่ได้แบบเน้น พวกนี้ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
เพราะว่าคนที่มีความเชื่อในเรื่องเหล็กไหลเนี่ย
เขามีความเชื่อในเรื่องของการที่โอ้โหหนังเหนียวฟันไม่เข้ายิงไม่ออก
ก็เลยลองทดลองกันดูและการทดลองของเราเนี่ยที่ทีมข่าวของเราไปก็ใช้สนามยิงปืน
แล้วก็มีความแบบปลอดภัยนะก็มีเจ้าหน้าที่ของสนามคอยดูแลความปลอดภัย
อย่าลอกเลียนแบบนะคะอย่าไปลองยิงอะไรกันเองนะคะ
แต่พอทดสอบกันเสร็จเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่สำนักพรามวิศนุนารายของอาจารย์อำนาจ
นี่นะคะ ก็ปรากฏว่าระหว่างเดินทางฝนตกหนักเลยฝนตกหนักแบบนี้คุณผู้ชม
อาจารย์อำนาจคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่ทดลองกับทีมข่าวของเราว่าโอ้โหจับเหล็กไหลในอากาศแล้วก็ใส่มือนักข่าวนะคะ
ที่ว่าท่องภาษาเทพ ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาอีกรอบนึงจะไปเล่าให้ฟังนั่นแหละว่าลองทดลองยิงในสนามยิงปืนกันแล้วผลเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แต่พอฝนตกหนักขนาดนี้เนี่ยทางขึ้นสำนักมีดินสไลด์ลงมา ก็เดินทางค่อนข้างยากก็เลยตัดสินใจเนี่ยเนี่ยเดินกันแบบนี้ทุลักทุ เลพอสมควรต้องจอดรถแล้วเดินกันต่อเนี่ยนะคะอ๋อ โอ้โ ห
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกันวิดีโอคอลก็แล้วกันให้อาจารย์อำนาจได้รับทราบผลของการทดสอบเหล็กไหลด้วยการยิงปืนในสนามยิงปืนนะคะ
การที่เราจะเอาเทพเทวดามาลองเรียกและมาลองยิงก็ไม่สมควรครับเพราะว่า
เพราะว่าเราอัญเชิญท่านมาเสร็จแล้วพามาเอาให้มนุษย์มายิงมันก็ไม่ใช่มันผิดหลักกติกาอยู่แล้วตรงนั้นครับเรียกเพื่อไว้คุ้มครองปกปักรักษากายและสังขารครับ
ไม่ใช่เอามาแล้วเอาท่านมาลงยิงเอาท่านมาเที่ยวกว้างเที่ยวทิ้งมันไม่ใช่เอามาเพื่อป้องกันตัวครับ
ลองทดสอบลองยิงเนี่ยเขาต้องไปทำพิธีขอขมาไหมถือว่าเป็นการท้าทาย หรือลอง ก็ต้องขอ
ผมที่ผมทำไปเพราะผมไม่ใช่คิดลบหลู่
ผมอยากจะดูว่ามีพุทธคุณมีพานุภาพมีอะไรบ้างก็ว่าไป
ก็อย่างที่บอกนะคะฝั่งความเชื่อเขาก็จะมองมุมหนึ่ง
ฝั่งวิทยาศาสตร์เขาก็จะมองอีกมุมหนึ่ง
ทีนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรช่วงสายวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขามีพิธีเบิกเนธพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระพุทธโลกนาฏศาสดา
ความสูงเก้าเมตรหน้าตักกว้างห้าเมตร
โดยมีปู่ฤษีตาไฟเป็นเจ้าพิธีนะคะ
ที่วัดเนินสว่างค่ะที่ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ปู่ฤษีตาไฟหรือว่าครูบาเทพประธานพรคนนี้เนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในฤษีที่เคยเข้าไปในถ้ำพระไสงามที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
พระมณัฐไปทุดงแล้วก็ติดอยู่เพิ่งจะช่วยเหลือออกมากันได้นะคะ
ปู่ฤษีตาไฟเนี่ยจังหวะทำพิธีมีเอาก้อนหินสีดำขนาดพอประมาณออกมาโชว์ด้วยนะ
เขาบอกว่านี่ก็เป็นเหล็กไหลเหมือนกันได้มาจากในถ้ำพระไสงามนี่แหละ
ก็เอามาประกอบพิธีบวงสวงเบิกเนธพระพุทธรูปด้วย
นี่ในมือในมือเนี่ยค่ะเนี่ยก้อนหินสีดำอย่างนี้
แล้วก็หยดเทียนประกอบพิธีกันด้วยนะคะ

หน้ากากอนามัยด้วยก็จะดีนะคะ

แล้วก็ทุกคนด้วยคือตอนนี้อยากให้ทุกคนป้องกันเอาไว้ก่อน

แล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกก็ไม่แน่ใจหรอกว่า
ไอ้เจ้าเหล็กดำที่ได้มาเนี่ย

จนลองเอาเนี่ยค่ะแม่เหล็กมาวาง

ก็เลยเชื่อว่ามันคือเหล็กไหลจริงนะคะ

วัตถุมงคลให้กับลูกศิษย์ผู้ศรัทธาที่มาร่วมงานกันด้วย
ถ้าเป็นเหล็กไหลนี่คือมันจะแบบ จะดูดดูดจะดูดติดใช่คือคดเหล็กไหล ปู่ฤาษีตาไฟคนนี้ถ้าเอาชื่อจริงๆของเขาคือ

เขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งนำคณะสิทธิ์พร้อมกับผู้ศรัทธา
ไปสร้างพระแก้วมรกฏที่หน้าถ้ำ

ปีหกสองอะค่ะสองปีที่แล้ว

เล่าที่มาที่ไปของการได้เหล็กไหลนี่มาครอบครอง

ระหว่างนั้นอันนี้เป็นคำกล่าวอ้าง

ปู่ฤษีตาไฟเนี่ยได้สัมผัสกับ
สิ่งเร้นลับบางอย่างแล้วก็มีการ

บ้านคนเมืองบังบดที่อาศัยอยู่ในนั้น

สื่อสารกับปู่ฤษีตาไฟบอกว่า

จุดนี้แล้วเดี๋ยวจะมีของดีให้

ก็เดินตามอะค่ะเขาบอกให้ไปก็ลองไปดู

อันนี้มันวางอยู่ก็เลยหยิบขึ้นมา

กลุ่มคนหรือกลุ่มพลังงานนี่แหละ

ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เคยสร้างบุญกับท่านมา
จะขอตามไปสร้างบุญกับท่านด้วย

ออกมาจากถ้ำด้วยนะคะปู่ฤษีตาไฟ
พอบอกว่าออกจากถ้ำมาปุ๊บเนี่ย

แล้วก็มีลำแสงตกลงมาที่พระแก้วมรกฏ

ปู่ฤษีตาไฟก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เจอมา

ตอนที่ไปที่ถ้ำพระไสงามนะคะปีหกสอง
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไอ้ก้อนดำนี่มันใช่เหล็กไหลไหม
ก็เลยลองเอาแม่เหล็กมาดูดปรากฏว่าดูดติด
ก็เลยเชื่อว่ามันคือเหล็กไหลที่คนเมืองบังบดให้มา
ให้ครูบาอาจารย์หลายท่านดูนี่คือของดีนะครับ
เป็นคดเหล็กไหล เป็นธาตุเหล็กไหล เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มารวมกัน
ก็เหมือนลำแสงที่ได้ที่ได้นำเสนอไปว่าลำแสงนั้นพุ่งหาตัว
ครูบาเทพประธานพรเนาะหลวงปู่ฤาษีเนี่ยนะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติ
ส่วนเหล็กไหลพุทธคุณเนี่ยก็อยู่ที่คนครูบาอาจารย์แต่ละท่านจะว่าต่อๆกันมา
แต่จริงแล้วเนี่ยพุทธคุณเหล็กไหลเนี่ยมีทางด้านเมตตา
มหาอุด ป้องกันศัตรูหมู่มารต่างๆที่มองไม่เห็น
นะครับเอามาทำน้ำมนต์เอาแค่มาจุ่มน้ำมนต์เนี่ยครับ
มันก็เป็นของดีของดีอยู่ที่ศรัทธาครับ
คุณผู้ชมใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โห
นำเสนอแต่เรื่องเล่นลับอย่างเดียวหรือเปล่า
จริงถ้าตามกันมาเนี่ยเรานำเสนอทุกมุมเลยนะ
ความเชื่อด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยเมื่อวานนี้ก็มายกลใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้มีทางพุทธศาสนาด้วยเดี๋ยวรออดใจฟังนะคะ
แต่ปู่ฤษีตาไฟเขาฝากเตือนไว้แบบนี้
ความเชื่อเรื่องเหล็กไหลเนี่ยนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็อยู่ที่ศรัทธาด้วยอยู่ที่การสร้างบุญการสวดมนต์ด้วย
ต่อให้เรามีเหล็กไหลแต่ถ้าเราแบบเป็นคนไม่ดีไม่ทำดีไม่คิดดีเนี่ย
อะไรก็ช่วยไม่ได้หรอกส่วนใครเห็นแล้วบอกว่าอุ๊ยอยากได้บ้างจัง
ไปเอามาจากในถ้ำต่างเอาเตือนไว้ก่อนเลยละกันว่า
ถ้าเขาไม่ให้ใช่ว่าอยากได้แล้วจะได้นะ
คุณผู้ชมคะ เรื่องความเชื่อแบบนี้เนี่ยต้องขออนุญาตว่า
คนที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อแล้วก็ศรัทธาจริง
คือมีนักธุรกิจชาวกระบี่อะค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้รับเหล็กไหลมาเป็นลักษณะของมรดกตกทอด
และพุทธคุณของเหล็กไหลที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ
คือจะทำให้ประสบความสำเร็จ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปว่าขอคุยด้วยหน่อย
อยากรู้เกี่ยวกับเหล็กไหลเหล่านี้นะคะ
นางสาวธนพรพหลทัพอายุสี่สิบห้าปี
คุณนุษย์ค่ะชื่อเล่นชื่อนุษย์นะคะ
คนนี้ค่ะเธอบอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อน
เธอไม่เคยรู้จักหรือเชื่อเรื่องเหล็กไหลเลย
คุณพ่อค่ะมอบให้เป็นมรดก
แล้วก็บอกว่าให้นำมาบูชานะนี่นะคะ
แล้วเธอบอกว่าแปลกจริงจากคนไม่เชื่อนะ
ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเหล็กไหลเลย
พอได้รับมรดกมาจากคุณพ่อนะคุณพ่อมอบให้
ตกกลางคืนฝันฝันว่ามีผู้ชายมาหา
แล้วก็บอกให้เอาเหล็กไหลไปบูชา
วันรุ่งขึ้นก็เลยเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับเหล็กไหลนะคะ
แล้วก็บูชามาจนถึงปัจจุบันเพราะเธอฝันแบบนี้
มีผู้ชายมาหามีผู้ชายมาบอกว่าให้บูชาเหล็กไหล
ทีนี้ค่ะพอถามว่าแล้วพุทธคุณของเหล็กไหลเนี่ย
ช่วยเรื่องธุรกิจของคุณนุษย์ยังไง
คุณนุษย์บอกว่าคือในส่วนของเธอเองอะนะ
เหล็กไหลไม่ได้ช่วยในเรื่องของอยู่ยงคงกระพัน
เรื่องของหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าอะไรแบบนี้นะ
แต่เป็นที่พึ่งทางใจด้วยความที่เธอศรัทธาจริง
แล้วก็ไม่เคยบอกใครว่าเธอมีเหล็กไหล
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเธอก็คือ
ทุกครั้งที่เจอวิกฤตก็จะอธิษฐาน
อธิษฐานกับเหล็กไหลนี่แหละขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้
แล้วมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจริงทุกวิกฤตทุกครั้งเลย
เธอก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใครจะมาบอกว่าเธองมงายอะไรแบบนี้

ก็เธอเชื่อสิ่งไหนที่เชื่อก็คือก็เชื่อศรัทธา
แล้วถ้าเกิดสิ่งไหนมันส่งผลดีกับเราเราก็เชื่อสิ่งนั้น เราก็ไม่รู้หรอกว่าเหล็กไหลมันเป็นแบบไหนค่ะมันคือคือยังไงอะไร
พ่อก็บอกว่าเนี่ยคือเหล็กไหลนะพ่อไปเอาพระที่ถ้ำมาไว้ให้แต่แกเก็บไว้นานแล้วนุกก็ไม่สนใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคือเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นเหล็กไหลมันเป็นยังไงแต่ว่าด้วยความได้ได้ก็ก็มาศึกษาค่ะว่ามันเป็นแบบไหนเราก็เลยเอามาตั้งบูชา แล้วก็เหมือนเหมือนการบูชามันก็จะต้องแบบมีน้ำผึ้งเนาะแล้วก็ตอนวันเพ็ญสิบห้าค่ำอะเขาจะชอบอาบแสงจันทร์
เราก็จะเอาไปออกไว้กลางแจ้ง
เพื่อที่จะให้ได้อาบแสงจันทร์

แบบนี้ค่ะ ไปเอาที่พระ
แล้วก็อยู่ที่วัดป่าค่ะ

ตามความเชื่อของนุษย์ก็คือว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องบังเอิญแบบนี้ค่ะ

ขอพรหรือในในบางกิจกรรมในบางเรื่องที่มันหนัก
เราก็ขอพรว่าให้มันผ่านพ้นหรือว่าให้มันลาบลื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ กับบริวารอะไรก็เหมือนกัน
เหมือนมันรู้สึกว่ามันมันได้พลังจริงๆอะค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ถามคุณนุษย์นะคะ
บอกว่าเอ๊ะแล้วเหล็กไหลที่คุณนุษย์มีเนี่ยเป็นเหล็กไหลชนิดไหนยังไง

ก็ได้แค่บูชาด้วยน้ำผึ้งแล้วก็อาบแสงจันทร์ตามความเชื่อ
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตดูหน่อย
ขออนุญาตสังเกตดูหน่อยเธอบอกเธอบูชาแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าจากที่สังเกตดูแล้วก็ไปหาข้อมูล

เหล็กไหลของคุณนุษย์น่าจะเป็นรังเหล็กไหล
รังเหล็กไหลหมายความว่าจะสามารถเติบโตได้งอกขึ้นมาเรื่อย
นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้
คุณนุษย์บอกว่ามีองค์เล็กสององค์ที่ได้มาพร้อมกัน
แล้วก็เอาไปใส่กรอบเลี่ยมทองเอาไว้เรียบร้อย
ปรากฏว่าเหล็กไหลงอก
งอกจนกรอบเลี่ยมทองที่แบบตีกรอบเอาไว้ แตก
เพราะเหล็กไหลงอกขึ้นมาจนกรอบแตก
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นลักษณะรังเหล็กไหลนี่นะคะ
อันนี้เป็นฝั่งความเชื่อนะคะ
อย่างที่บอกว่าเราพยายามนำเสนอให้ครบทุกมุมนั่นแหละ
เพื่อที่จะได้นำเสนอข้อมูลให้ครบถ้วนคุณผู้ชมมากที่สุด

เชื่อไม่เชื่อจะเชื่อมุมไหนแบบไหนเราไม่ตัดสินนะคะ
ทีนี้มาดูมุมของพุทธศาสนากันหน่อยดีไหมคะ
ว่าแล้วทางพุทธศาสนาเชื่อเรื่องนี้ไหม
ค่ะนี่เลยค่ะพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะคะ
ออกมาพูดถึงเรื่องความเชื่อเรื่องเหล็กไหลของคนไทยบอกว่า
ความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยมันมีมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วนะ
ตั้งแต่อดีตเลยคนไทยเนี่ยมักจะมีความเชื่อว่าถ้ามีเหล็กไหลติดตัวไว้แล้วเนี่ย
แคล้วคลาดปลอดภัยยิงฟันแทงอะไรก็ไม่เข้า
เลยทำให้เหล็กไหลกลายเป็นของหายากกว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โห
ต้องมีวิชาอาคมปฏิบัติกรรมฐานวิปัสนาต้องไปตัดจากถ้ำศักดิ์สิทธิ์
ตามหลักพระพุทธศาสนาเอาแบบตรงตรงเลยนะคะ พระที่วิปัสสนากรรมฐานจนบรรลุแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะมีฤทธิอำนาจในการตัดเหล็กไหลนะแต่จะเป็นพระที่ตัดกิเลสได้ค่ะ
ไม่ใช่พระที่ตัดเหล็กไหลพระพยอมบอกแบบนี้
และพระพยอมยังบอกต่อด้วยนะคะว่า ถ้าเหล็กไหลมีอยู่จริง
คนที่ควรมีไว้ครอบครองเนี่ยต้องเป็นทหารแล้วต้องเป็นทหารที่ออกศึกสงครามนั่นแหละ
จะได้ช่วยพวกเขาแคล้วคลาดจากคมกระสุนปืนแต่ดูทุกวันนี้สิ
คนที่มีเหล็กไหลครอบครองเป็นใครเป็นคนมีเงินค่ะ
เพราะเหล็กไหลมันราคาสูงมากคนที่มีเนี่ยนะ
จากมีเงินแล้วเนี่ยต้องมีห้องต้องมีตู้เซฟมีกระเป๋าอะไรที่เก็บเอาไว้อย่างดีด้วย
เพื่อไม่ให้คนอื่นมาขโมยพระพยอมบอกอะดูตามหลักเหตุผลแบบพุทธศาสนาเลยนะ
วิเคราะห์กันดู วิเคราะห์กันซิว่าสรุปแล้วเหล็กไหลมันคุ้มครองเรา
หรือว่าเราเนี่ยต้องไปคุ้มครองเหล็กไหลไม่ให้มันถูกขโมยกันแน่
ยังไม่จบนะคะพระพยอมยังขอดึงสติต่ออีกบอกว่า
เอาแบบนี้แล้วกันเหล็กไหลไม่เคยปรากฏว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนาเลย
ไม่เคยมีคำสวดเรียกเหล็กไหลในพุทธศาสนาด้วย เพราะฉะนั้น
พระที่สามารถเรียกเหล็กไหลออกมาได้ สิ่งหนึ่งที่พระพยอมมั่นใจก็คือ
ไม่ใช่พระที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ก็เลยเชื่อเชื่อไว้ก่อนทุกคำนี้ล็อกให้เชื่อ
แล้วมันก็มีคนปั่นราคา ปั่นราคากัน ของอะไรก็ตาม
ถ้าถูกปั่นราคาแล้วมันก็จะเป็นที่ต้องการ ลึกซึ้งจริง ๆ แล้ว
ทำให้คนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง
ไปเชื่อนู้นเชื่อนี้เชื่อนั้นมากขึ้นมากขึ้น
จนกระทั่งในที่สุด ความเชื่อ ก็พาเป็นเป็นคนปัญญาอ่อนไปได้
ถ้ามันมีจริงนะ มันได้ผลจริงนะ
ประเทศทั้งโลกเนี่ยมันต้องเอาไปเป็น
ของกองทัพ ให้กองทัพใช่ เพราะว่าไงไงกองทัพต้องต้องได้ก่อน
มันไม่ตกทันตกถึงมือประชาชนหรอก ความเชื่อบางอย่างนี่เป็นเสพติด
มันถ้ามันสยบความเชื่อตัวนั้นแล้ว ไม่ได้มาศึกษาใคร่ครวญต่อเติมให้ดี
มันจะกลายเป็นเสพติดไป นี่นะคะ พระพยอมท่านก็สอนได้ดีมากเล
ใช่ค่ะท่านก็พูดตามหลักเหตุผลอะ นะคะคุณผู้ชมคะเรื่องแบบนี้
คนนี้ต้องมา คุณผู้ชมคงจะเดาได้แหละหมอปลามือปราบสัมภเวสี ใครคะ
ช่วงนี้เข้ามาบ่อยนะ หมอปลาบอกว่าเหล็กไหลเป็นเรื่องโกหก
ไม่ต้องไปแสวงหาเลยเป็นเรื่องหลอกลวงเพราะยิ่งแสวงหา
ยิ่งหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ไม่เห็นอนุภาพอย่างที่เขาเคยพูดพูด

ทำให้มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นแหละทุกวันนี้ที่เราเห็นเนี่ย
พิธีกรรมต่างๆหลอกลวงทั้งนั้นแม้กระทั่งพระมาตัดอยู่ในถ้ำ
ห้อยไปห้อยมาพอผู้สื่อข่าวจะส่องไปดูก็ไม่ส่อง
ก็มันมีคนทำอยู่ข้างบนอยู่แล้วในการทำให้ตัวของเหล็กเนี่ยมันไหล
ที่ว่ามันจะแฝงไปแฝงมานั่นคือการเล่นกล
แต่ผมก็ยังเชื่อว่าถ้าคนเรามันทำดีนะ
มันไม่ต้องไปแสวงหาเหล็กไหล อะไรหรอก
มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าอยากได้เหล็กไหลจริงนะ
เราก็ไปทำงานโรงเหล็ก แล้วเราก็เป็นคนส่งเหล็ก
แล้วก็อย่าผูกเหล็กให้แน่นและรอข้างล่าง
นั่นแหละครับเหล็กไหลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
อยากได้เหล็กไหลทำงานลงเหล็กครับและเป็นคนขึ้นเหล็กกับลงเหล็ก
จะได้เจอเหล็กไหลแน่นอน แต่เหล็กไหลที่วิ่งแสวงหากันน่ะ
นั่นคือการเล่นกล เพราะคนเราถ้ามันดีอะ
มันไม่ต้องใช้เหล็กไหลอย่างที่ราคามันเป็นหลายล้านนะครับ มันไม่ต้องใช้ มันใช้ฟาร์มดีตัวเนี้ยครับ
คุ้มกันตัวเราไม่ต้องใช้เหล็กไหล เอาละค่ะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะรวบรวม
ข้อมูลหลายด้านหลายมิติให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจเองว่าจะมีมุมมองแบบไหนเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลนะคะ